ต่อกันเลยดีกว่าค่ะกับน้องอิงฟ้าวราหะพูดน้องไม่ได้แล้วเราต้องบอกว่าเป็นเจ้าแม่อิงฟ้าวราหะ
อะไรก่อนหน้านี้เนี่ยบอกตัวเลขในดวงใจไปแล้วแฟนไปซื้อลอตเตอรี่ถูกมาแล้วนะคะ
ก่อนหน้านั้นนะคุณผู้ชมงวดนี้เลขไหนหนอที่เจ้าแม่อิงฟ้าเขาชอบไปดูกันเลยจ้ะ อิงฟ้าหยิบลอตเตอรี่ให้นะฮะ แต่ละสาวร้อยเปอร์เซ็นต์ของเรา บังเอิญมาเจอนางที่ร้านก๋วย
เป็นไงเป็นไงเจอเจ้าแม่อิงฟ้านั่งโซ้ยก๋วยเตี๋ยวอยู่ดี
โอ้โหมีคนปรีเข้าไปขอเลขทันทีค่ะแล้วเอาดีนะน้องอิงฟ้าก็ใจดี
หยิบลอตเตอรี่เลขที่ตัวเองชอบมาให้ด้วยได้ยินเต็มสองหูเลยใช่ไหม
ด สี่ สี่ แปด สี่ แปด แปด สี่ คุณนี่หูดีมากเลยนะคุณพลอยนะสุดยอดเลยนะเมื่อกี้ฉันฟังไม่ค่อยทันเท่าไหร่
จริงนะทุกวันนี้กินวิตามินเพิ่มความจำก็เพราะเลขพวกนี้แหละนะ
เอาล่ะใครไม่ตามเราตามตามไปส่องคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกแบบนี้นะว่าต้องรีบแล้วนะรีบไปหาซื้อตัวเลขมาได้แล้ว
เพราะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเลขที่เจ้าแม่อิงฟ้าเขาให้มาเนี่ยโอ้โหมันก็แม่นอยู่นะ
งวดก่อนก่อนหน้านี้นะแล้วบอกเลยนะว่างวดนี้เนี่ยแฟนแห่ซื้อกันเพียบเลย นะคะรอดู โอ้
คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าเราเนี่ยเล่าเรื่องตัวเลขมามากมายเลยนะ
เราก็หวังอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ถูกรางวัลกับเขาบ้างแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะคือต้องคิดดีปฏิบัติดีด้วย
ถูกค่ะ หนุนนำเนี่ยบุญมันได้หนุนนำเราส่งเสริมกันไปขึ้นไปคุณผู้ชมค่ะ